คือที่ฉันก็ลำบากใจนิดนึงนะคะคุณผู้ชมในการที่จะไปถามข่าวนี้นะคะ

ก็คือคุณไม้นะคะพัทรเดชมาร่วมงานด้วยนะคะ
ซึ่งจะว่านักข่าวบันเทิงไม่ได้นะคะดิฉันก็พยายามลากออกมานะคะ
ไม่ให้ติดแบบว่าแก๊กดอปที่มันเป็นแบบการมอบรางวัล
แต่ก็ต้องถามจริงคุณผู้ชมเพราะว่าต่อมเผือกมันทำงานค่ะ
เพราะว่ามีเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะคะเขียนย่อใบ้ไว้ว่ามี
สอนมนี่ค่ะมันยิ่งกว่าเรื่องจริงค่ะ
สีใช่บอกว่าจริงแล้วนางมีแฟนเป็นพิตตี้นะคะ
แล้วก็มีความแบบว่าต้องการสูงค่ะคุณผู้ชม
ดิฉันก็ถามลำบากมาก ต้องการกินข้าวต้องการเงินหรือต้องการอะไรคะ
ก็แล้วแต่ที่จะคิดนะคะปฏิบัติภารกิจฟิชโชเนี่ยคุณผู้ชมนะคะ
ใช้ระยะเวลาทั้งวันห้าหกรอบอะไรอย่างนี้
อันนี้เป็นเรื่องปกติไหมดิฉันอยากรู้คนทั่วไป
ไม่รู้ค่ะอันนี้ดิฉันไม่มีแฟนดิฉันตอบไม่ได้นะคะ
ซึ่งพระเอกมอมก็มีหลายคนแต่เขาดันใบ้บอกว่าเป็นพระเอกมอ
ที่เพิ่งจบละครแนวพื้นบ้านไปหมาด
เป็นแนวพื้นบ้านพีเรียสด้วยก็มีอยู่คนเดียวแหละตอนนี้นะคะ
ทางช่องเจ็ดเขาก็คือไม้นั่นเองนะคะ
เพราะว่ามีงานเข้าแบบนี้แล้วเขารับไหมหรือยังไงหรือเขาโต้กลับ
เขาต้องโต้สิคะแต่ไปฟังดีกว่านะคะว่าโต้ยังไงกันบ้างค่ะ

ไม่ใช่ครับไม่มีครับ
ส่วนตัวตอนนี้มีแฟนหรือยังไงหรือโสดหรือยังไงคะ

ครับ อืม แล้วเราแข็งแรงขนาดนั้นไหมคะ

ตัวอักษรมอม้ามันละครเพิ่งจบไปด้วยเราแน่เลย
ก็ได้อ่านก็สนุกดีนะจริงแล้ว

สรุปก็มีสาวคุยแต่ไม่ใช่พิตตี้ แสดงว่า ไม่ใช่ครับ ไม่ แล้วสาวคนที่

คุณผู้ชมชอบเสียงม้าจังเลยแปลว่าอะไรคะ

นักข่าวก็ไม่รู้จะถามยังไงคุณผู้ชม

ดิฉันก็เลยบอกว่าแข็งแรงขนาดนั้นเลย

วันหนึ่งห้าหกรอบตามที่ข่าวออกมาไหมก็

จบวันนี้เดี๋ยววันอื่นก็มีเรื่องใหม่มาแล้วนะคะ